ช่วงนี้มีคลิปเดือดมาฝากคุณผู้ชมคลิปเดือดที่ว่าเป็นคลิปของคุณลีน่าจัง
คือต้องบอกว่าคลิปของคุณลีน่าจังเนี่ยมันเดือดทุกคลิป
มันธรรมดาไม่ได้มันจะไม่ใช่เขาแน่นอน
คือคลิปนี้เขาขับรถไปหลายกิโลคุณผู้ชมตามป้ายนะ
เป็นสวนผลไม้ที่ระยองมีบุฟเฟ่ทุเรียนกินแบบไม่อั้น
คำว่าบุฟเฟ่คือต้องไม่อั้นใช่ไหมแล้วคือขับไปหลายกิโลอะ
แต่พอไปถึงแล้วมันหมดทุเรียนไม่มี
เข้าใจความรู้สึกเลยนะ
ทั้งอยากทานทุเรียนและทั้งเป็นคุณลิน่าจังด้วย
บอกไม่มีทุเรียนให้ หลอกลวงประชาชนแล้ว
แปดชั่วโมงค่าน้ำมันลดตั้งเท่าไหร่

อย่างอื่นมีหมดนะผลไม้ที่ผมพูดมามีหมดเลยเว้นทุเรียนอย่างเดียวเว้นทุเรียน ซื้อจากคนอื่นมาให้เขากินแต่มึงจะได้ไม่ประกาศ
หลอกให้กูขับรถมาเนี่ยไปจับแปดชั่วโมงค่ารถน้ำมันรถตั้งเท่าไหร่

คือคือเขาบอกว่าคนเราเนี่ย

แล้วแบบพอเป็นคนชอบกินทุเรียนตั้งใจเพื่อมากินแล้วมันหมดเนี่ยมันผิดหวัง
แต่ว่านะพอเวลาเขาเปิดแบบนี้มันมันก็เป็นมันก็เป็นโอกาสความเสี่ยงของเราด้วยจริงนะว่า
ว่าไปแล้วมันจะมันจะหมดหรือไม่หมดเหมือนใครถึงก่อนได้ก่อนอะ
ดูจากคนมันเยอะจริงนะแล้วมันคงจะไม่พอจริง
ได้ยินเสียงคนในสวนเขาก็พูดออกมาว่าอย่างอื่นมีนะ

คืออย่างที่เห็นในคลิปนะฮะเป็นการไลฟ์ของคุณลีน่าจังครับ
เดินไปทั่วสวนเลยนะสวนลำไมเป็นสวนผลไม้ชื่อดังของมรยอง
ก็เปิดขายบัตรให้ไปชมรับประทานผลไม้แบบบุฟเฟ่ไม่จำกัด
แต่พอคุณลีน่าจังไปถึงแน่นอนอย่างที่เห็นแล้วครับ
ลงทุนเดินทางด้วยระยะทางไปกลับกว่า หนึ่งพัน กิโลเขาบอกว่า
ใช้เวลาสักประมาณกว่าแปดชั่วโมงจะไปกินทุเรียนนี่แหละ
แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้กินเพราะทุเรียนหมด
ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทางสวนเตรียมทุเรียนสุกพร้อมทานไว้
รองรับลูกค้า สามพัน คน ตามที่ทางสวนได้คาดการณ์จำนวนลูกค้าเอาไว้
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมลูกค้าไป หกพัน เจ็ดพัน คน
ซึ่งมันก็เป็นเท่าตัวนะฮะทำให้ทางสวนเนี่ยไม่มีทุเรียนสุกรองรับลูกค้าได้
ทางสวนก็เลยขายบัตรลดราคาให้เหลือสามร้อยบาท
สำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้าไปเที่ยวในสวนทานผลไม้และเมนูอื่น
แบบที่ไม่มีทุเรียนเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
เพราะปกติแล้วเขาขายบัตรเข้าไปสี่ร้อยเก้าสิบก็ลดให้เหลือสามร้อยบาท
สวนเขาบอกว่าต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้ทำตามที่แจ้งในหน้าเพจ
ซึ่งจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไป
ก็เป็นช่วงของทุเรียนฟีเวอร์นะฮะทุกคนก็อยากทาน
อย่างที่บอกไปโมโหหิวนี่มันน่ากลัวที่สุด
จริงค่ะอันนี้ดิฉัน confirm